มาดูพระเอกพันล้านอย่างมาริโอมาวเลอร์นะคะที่บอกว่าพันล้านเนี่ย
คือเขาเล่นหนังยอดหนังเนี่ยทะลุพันล้านจริงสำหรับพี่มากพระขนง
ล่าสุดค่ะเขากลับมาอีกแล้วพร้อมกับหนังเรื่องใหม่นะคะ
ชวนสาวพลอยไพรินพร้อมกับสื่อมวลชนมาตั้งวงรอบกองไฟ
เมาส์ความโสดไปกับงานแถลงข่าว
หนังโรแมนติกคอมเมอดี้เรื่องนี้นะคะจะพาทุกคนแบกรักไปพักใจ
ซึ่งเตรียมแพ็คกระเป๋าและออกเดินทางไปกับทั้งคู่ได้
ก่อนวันวาเลนไทยนี้ก็คือ สิบสาม กุมภาพันธ์นี้ที่โรงภาพยนตร์ค่ะ
นอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมหนุ่มโอ้ยังเผยถึงเรื่องที่เคยโดนแฟนคลับเข้ามาจู่โจมทักทายด้วยการจับก้นอีกด้วย